เป็นเรื่องที่ถือว่าฮือฮากันมากเหมือนกันในโลกโซเชียลนะคะ
คือตำรวจภูทรเมืองยะลาเขาแปลงโฉมรถกอล์ฟ
มาเป็นรถสายตรวจให้บริการรับส่งประชาชนในช่วงเดือนรอมดอนนี่แหละ

ตำรวจภูทรยะลาเขาก็ใช้รถกอล์ฟคันนี้แหละรับส่งประชาชนฟรีเลยนะคะ
อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่ใช้เส้นทางต่างๆรวมถึงบริเวณที่มีรถหนาแน่น
ใครเห็นแล้วก็อุ๊ยประทับใจขอถ่ายรูป

เอาไปลงโซเชียลแล้วก็ไม่แค่นั้นยังพาข้ามถนนดูแลอย่างใกล้ชิดเลย

คือในช่วงนี้เป็นช่วงเดือนรอมดอนใช่ไหมคะ
ก็จะมีคนเยอะหน่อยปัญหารถติดก็จะมี
พลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรยะลาก็เลยมีความคิดที่จะใช้รถกอล์ฟนี่แหละ
โดยการจัดซื้อรถกอล์ฟเลยแล้วก็แปลงโฉมให้เป็นรถสายตรวจ
แล้วก็ขับไปทั่วพื้นที่แบบนี้

เราไม่เน้นเน้นกวดขันจับกุมนะคะเราเน้นทำมวลชนค่ะ
ประชาชนที่เดินทางไปไหนมาไหนไม่สะดวกสัญจรไม่สะดวก
จะไปขึ้นรถหรือว่าไปเลยต่อรถอะไรอย่างนี้สามารถเรียกใช้บริการได้ค่ะ
ก็ปีนี้ได้ร่วมกันจัดระเบียบก็เป็นไปด้วยดีนะครับทางพี่น้องแม่ค้าให้ความร่วมมือนะครับ
การซื้อขายก็เป็นเป็นระเบียบอยู่ในที่ในทางอยู่บนฟุตบาทเรียบร้อย
ถือว่าเป็นความร่วมมือกันหลายฝ่ายทั้งตำรวจเองทั้งผู้บริหารของทางยะลาเองด้วย
มีตำรวจสวยมีตำรวจหนุ่มแบบนี้คอยดูแล
คือนั่งคู่ไปกับตำรวจเนี่ยสบายใจถ้านั่งรถกอล์ฟแบบนี้
แต่อย่าไปนั่งรถกระบะด้านหลังนะครับ
ดูสิเด็กเขาก็มองกันตาแบบปริบเลย

ใช่ก็นั่งอย่างที่บอกนั่งรถก๊อฟไปกับคุณตำรวจแบบนี้สบายใจ
แต่อย่าไปนั่งบนกระบะของรถตำรวจอันนี้ไม่สบายใจนะ
สบายใจแล้วไม่อยากด้วย อันนี้มีประเด็นเลยนะ

เอาล่ะคุณผู้ชมยังส่งไลน์มาพูดคุยกับเราอย่างต่อเนื่องเรื่องของ
อะไร ใหญ่ในจังหวัด ของคุณในบ้านของคุณนะคะ อะไรใหญ่ๆอืม
แล้วก็ยังมีมาอยู่อีกนะบอกว่าพุงใหญ่ได้ไหม